เราไปวันนี้ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีฮะ
มีคำพิพากษานางนายวิสานางไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมแซนอะอ๋อนาย นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์เนี่ยนะ
หรือแซนวิสาพัฒน์เนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนางพนิดาสิริยุทธโยธินเนี่ยนะ
แต่แซนมันสวยมากนะกับพวกอีกสองคนเนี่ย
หลังจากแจกเอกสารให้สื่อเนี่ยหน้าศาลวันที่สองมีนาคม
พร้อมกล่าวว่าแซนวิสาพัฒน์เนี่ยมีพฤติกรรมเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยาน
หลักฐานในการคดีเสียชีวิตของแตงโมนิดาจึงขออำนาจศาลเนี่ย
ให้เพิกถอนการประกันตัวในชั้นศาลเขาว่างั้น
ต่อมาแซนวิสาพัฒน์ได้มอบหมายเนี่ยให้นายพรศักดิ์วิพาทอาพานนท์
ทนายความส่วนตัวยื่นฟ้องแม่คุณแม่เนี่ยแหละ
ของคุณนางพนิดาแม่ของแตงโมกับทีมที่ปรึกษาทนายความอีกสองคน
ในข้อหามินประมาทโดยการฟ้องเนี่ยตรงกับสารจังหวัดนนทบุรี

แซนวิสาพัฒน์พร้อมทนายความตัดสินใจ

ในคดีหมินประมาทกับนางพนิดา

สารจังหวัดนนทบุรีครับมีคำสั่งให้ถอนฟ้อง

ส่วนปรึกษาฝ่ายกฎหมายนางพนิดา
ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนางพิดาหรือแซนเนี่ย

สารจึงมีคำสั่งนัดฟังคำตัดสิน

ทางฝ่ายโจทย์ไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่า

การสารจึงไม่อาจรับฟัง
เป็นผลร้ายให้แก่จำเลยที่สองที่สาม
ได้ว่ามีส่วนร่วมกระทำความผิด
การกระทำของจำเลยที่สองและสาม

พิพากษายกฟ้องทั้งสองคน

ก่อนหน้านี้ทางฝ่ายโจทย์ได้ยื่นถอนฟ้อง
จำเลยที่หนึ่งคือแม่แตงโมไปก่อนหน้านี้แล้ว

คดีแตงโมยาวนานแล้วเนาะ

เพราะมันมีคดีพ่วงไปอีกหลายอัน
มันก็เลยต่อเนื่องกันเยอะหน่อยนะคะ อืม นะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา